เหตุการณ์แรกกันก่อน อันนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปบอกว่า
ช่วยกันตามหาหน่อยรถเก๋งเบียดมอเตอร์ไซค์
เบียดแล้วไล่ตามไปให้จอดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมจอดค่ะ

ใช่ค่ะ
นี่แหละเมื่อสักครู่นี้เราวงเป็นสีฟ้าไว้
เด้งแล้วรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ขับซิ่งออกไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่ผู้โพสต์บอกว่า
กำลังขับรถมาจากท่าพระเพื่อจะไปขึ้น
สะพานไปบรมราชชนนีแล้วก็เจอกับเหตุการณ์
รถเก๋งสีบรอนซ์คันหนึ่งไปขับเบียด
รถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่เลนซ้ายจนล้มลง
แต่ว่ารถเก่งคันนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะจอดรถนะคะ
ไม่มาดูมอเตอร์ไซค์เลยว่าเอ๊ะเขาล้มไปแล้วเป็นยังไงบ้าง

ระบุข้อความว่าลุงขี่ขึ้นสะพานเข้าเลนซ้ายแล้วนะคะ
แล้วจู่รถเก๋งก็ไปเบียดรถมอเตอร์ไซค์ของลุง

แฟนเราพยายามบีบแตรขับรถตามไปให้เขาจอดรถ

เรากลับไปที่เกิดเหตุเอาคลิปให้กับตำรวจแล้ว
เรียบร้อยลุงเจ็บหนักพอสมควรนะคะ
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเพียงหนึ่งวัน
ก็มีผู้ชมคลิปนี้กว่าหนึ่งแสนครั้งแล้ว
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยก็ให้ความเห็นนะคะ
บอกว่าคนขับรถเก๋งคล้ายกับจงใจเบียดรถมอเตอร์ไซค์
เพราะที่ดูจากคลิปเนี่ยมีการหักพวงมาลัยมาเบียดด้วย
มีตึ๊กยึกหนึ่งแล้วก็ค่อยออกไปนะคะ
ต่อมาแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เรารักด่านตรวจ
ได้โพสต์ภาพข้อความแชทที่ได้พูดคุยกับผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
อ้างว่าเป็นผู้ขับรถเก่งในคลิป
เขาบอกว่าสาเหตุที่ไม่ได้จอดรถเนี่ยเพราะว่าตกใจ
แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุก็ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สนภาษีเจริญแล้วได้ยอมรับผิด
แล้วก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ได้สอบถามไปยัง
พันตำรวจตรีโสพลหมั่นขีดสารวัตรสอบสวนสนภาษีเจริญค่ะ
เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวาน
คนขับรถเก่งที่อยู่ในคลิปก็ได้เดินทางมาแสดงตัวต่อพนักงานสอบสวน
แจ้งเหตุว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วงที่ขับรถขึ้นสะพานเนี่ย
มีรถคันหนึ่งพยายามขับแซงขึ้นไป
ทำให้ต้องหลบแล้วก็เปลี่ยนช่องจรจรกระทันหัน
ไปเบียดกับรถจักรยานยนต์ล้มลง
ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้จอดก็บอกตรงกันนะคะบอกว่าตกใจ
แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการที่รอทางเจ้าของคลิป
แล้วก็ผู้ขี่รถจักรยานยนต์สอบปากคำเพิ่มเติมอยู่นะคะ